สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม

เรื่องการทำความสะอาดบนพื้นผิวถนน

ตกลงแล้วทำได้ในช่วงเวลาไหนบ้าง
แล้วพื้นที่เลนขวาสุด

เราพูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณธานินสมบูรณ์

สวัสดีค่ะ ครับครับสวัสดีครับคุณธีรวัตร

คุณธานินครับถ้าดูตามรายงานข่าว
นอกจากเรื่องของรถตู้ที่ขับรถมาแล้วเนี่ยนะครับ

ตกลงแล้วเหมาะสมไหมฮะช่วงเวลาที่ทำความ
สะอาด พื้นผิวที่ไปทำเนี่ยเลนขวาสุด ซึ่งมันเป็นทางยก

เร็ว ตรงนี้ท่านชี้แจงยังไงดีครับ คือคือต้อง

ไม่ว่าจะเป็นเลนซ้ายหรือเลนขวา
อันนี้รถที่เป็นรถดูดกวาด

อันนี้เพราะเอิญว่าทางบนโทเวย์เนี่ยเป็นทางที่เป็นทาง
นะครับ แล้วรถใช้ความเร็วกันเยอะนะครับในในในในมาตรการนี้ผมคิดว่าทางทางกรมอาจจะต้องแจ้งไปทางบริษัทอำนวยโทลเวย์ให้มีมาตรการเพิ่มความปลอดภัยในช่วงนี้ด้วยครับ
ค่ะ จริงๆมีการกำหนดช่วงเวลาในการทำความสะอาด
บนทางยกระดับในลักษณะแบบนี้เนี่ยยังไงบ้างคะ

เป็นช่วงที่มีปริมาณจราจรที่น้อยที่สุด

ไม่สามารถที่ไปดูดกวาดได้หรอกครับ ผมคิดว่าน่า ครับ

ถ้าหากว่าสมมุติว่าคุยแล้ว
ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความสูญเสียที่เกิดขึ้น

ทางกรมทางหลวงเนี่ยมีรถลักษณะที่เป็นรถดูดกวาดเนี่ยนะครับ

ที่เราออกไปทำเนี่ยเราโดยส่วนใหญ่เราจะมี
ลักษณะว่ามีรถเตือนรถเล็กเตือนมีไฟเตือนอยู่ข้างหลัง

เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
เห็นเห็นไฟวาบนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าในลักษณะนี้

ข้อที่สองก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อ

เนี่ยผมไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับเขาคิดว่าอาจจะการที่แซงแซงไม่พ้นเนี่ย เอ่อก็ต้องไปดูสาเหตุตรงนั้นด้วยครับต้องดูหลายๆอย่าง
ค่ะส่วนมาตรการในการควบคุม

แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้นมา
ท่านมองว่าควรจะเพิ่มอะไรตรงไหนบ้างไหมคะ
สำหรับการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ

อันนี้เข้าใจว่าเป็นทางของ

ต้องให้รัดเข็มขัดนิรภัยหมดทุกที่นะครับแต่นี้

วินัยจราจรของผู้ใช้ถนนด้วยนะครับ

ในบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง
วิ่งเร็วนะครับในบางครั้งเนี่ย

เดินทางในบางครั้งถ้าเป็นทางพิเศษ
เราก็จะไปวิ่งกันร้อยยี่สิบร้อยหนึ่ง

เขาก็มีตำรวจจับความเร็วอยู่นะครับ

ถ้าเป็นไปได้มันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยครับ

ทีนี้เราได้คุยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

บอกว่าคือตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาดูแล
มาสอบถามเรื่องของการรับผิดชอบ

อันนี้เดี๋ยวต้องคงต้องประสานกับทาง

เพราะว่ารถทุกคันมีประกันภัยหมดอยู่แล้วนะครับ นะครับครับ อืมค่ะอืม
ผมเข้าใจว่าน่าจะมีระบบประกันภัย

เขาเนี่ยมีเรื่องประกันอุบัติเหตุด้วยหรือ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงสายของวันนี้

หรือว่าต้องเว้นวักพักไปก่อนจนกว่าจะคุยได้
ข้อสรุปเพิ่มเติมจากบริษัท อันนี้อันนี้อาจจะอาจจะต้อง
เว้นวักไว้ก่อนครับหรือว่าถ้าเกิดมีเนี่ย

ขอบคุณมากนะครับท่าน สวัสดีครับ

บดีกรมทางหลวงนะครับคุณธานินสมบูรณ์นะครับ

เพราะว่าต้องไปคุยกับบริษัทดอนเมืองโทเวย์ก่อนว่า

แล้วจะคุมเข้มเพิ่มเติมได้ยังไงบ้าง
สำหรับกรณีรถดูดกวาดบนโทเว

ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ต้องมารอดูเรื่องของประกันนะคะ

แล้วก็ในส่วนของรถทำความสะอาด

ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือด้วยเดี๋ยว